ต้องลีลาขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังภายในแล้วนะ เป็นวิทยายุทธ์อย่างกับหนัง

แต่ร้านนี้เขาบอกว่าลีลานี่เด็ดจริง
อยู่ที่จังหวัดตรังเดี๋ยวผมพาไปดูลีลาของการ

โอ้โหกระอักเลือดเลยทีเดียว

นแล้วนั้น ควันของเรียม โอ้โห คิดดูแล้วกันโรตียังเละขนาดนี้

ถ้าไปตบกับคนนี่น่าจะเละขนาดไหน
โอ้โหสุดยอดหนักจริง
นี่คือลีลาการตบโรตีเรียกได้ว่าแรงสะใจจริงนะครับ
เป็นร้านของครูเน่งชื่อร้านนี่ก็คือโรตีครูเน่งนะครับ
ครูเน่งเขาก็เป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ครูเขาก็ใช้เวลาว่างหลังจากกลับจากโรงเรียนก็ออกไปขายโรตีกว่า สี่ร้อย แผ่นต่อวัน
ขาย สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
เลยจากนั้นสามชั่วโมงหนึ่งนาทีปิดร้านหนีเลยครับ
นี่ไงคุณดูสิลองไม่ปิดสิใครจะกล้าเข้ามา
แล้วปิดร้านแล้วไปมีเรื่องกับพี่แกไม่ได้แล้วดูลีลาการตบโรตีสิครับ

ก็ทำอยู่กับคุณสามีเขาบอกว่าคุณสามีจะทำหน้าที่ชงชากาแฟโบราณอยู่ข้าง
กันโอ้ก็กินโรตีแล้วก็มีชากาแฟให้ด้วยสุดยอดเลยนะครับ

ทุกเมนูหนักแน่นครับแน่นด้วยเครื่องทั้งนมน้ำตาลตามใจลูกค้าฝุดไปเลย
นี่บีบลงไปบีบลงไปใส่นมเยอะเยอะ
ก็แน่นนะคุณนะ สุดยอดเลยครับ

การตบที่มันสะใจเหลือเกินนะครับ
ก็ทำให้โรตีเจ้าเก่าเจ้าดังย่านตาขาวเนี่ย

แล้วก็แพร่หลายไม่ใช่แพร่หลายสิ

ปากต่อปากบรรดานักชิมก็ต้องไปกันแล้วครับ
ตนเองได้สูตรเด็ดจากการหมักแป้งโรตีมาจากคุณปู่
หลังจากนั้นก็ได้ฝึกฝนการฟัดโรตี

ก็เขาว่ากันอย่างนั้นฟัดโรตีเลย

ก็ช่วยคุณปู่เรื่อยมาจนได้เรียนระดับปริญญา
แล้วก็หยุดขายไปช่วงหนึ่ง
หลังจากเรียนจบก็มายึดอาชีพ
ขายโรตีมาโดยตลอดแล้วก็เป็นคุณครูด้วย

ยิ่งตอนนี้นะครับการขายโรตีหลังเลิกงานเนี่ย
เขาบอกว่ากลายเป็นกิจกรรมของครอบครัวไปแล้ว
รวมแล้วเนี่ยตอนนี้เธอก็ขายมามากกว่า สี่สิบ ปี
การสั่งสมมาแน่นเอียดแล้วดูโรตีของพี่แกนะครับ
มันไม่ได้กรอบอย่างเดียวคือมันทุบให้มันดูนุ่ม

เครื่องมันจะได้แบบแน่นอยู่ตรงกลางพอดี

ใครที่สนใจอยากไปชิมแล้วก็ไปชมลีลาด้วยนะครับ

ร้านนี้อยู่แถวสามแยกปั๊มน้ำมันเอสโซ
ก่อนถึงตลาดสดย่านตาขาว สามร้อย เมตรก็จะเห็นเลยนะครับ
ราคาโรตีเริ่มต้นที่ แปดถึงสามสิบ บาท
เปิดขายนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน